คดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงาผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่

แล้วข้อที่จริงต้องเอาให้ชัดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบนี้จริงหรือนะครับ
เรื่องของเด็กหญิงคนหนึ่งตอนที่เกิดเหตุเนี่ยน้องอายุ๑๔

แต่มาวันนี้ที่เป็นข่าวอายุสิบห้าแล้วนะครับ
แม่พาไปแจ้งความกับตำรวจที่พังงานะครับ
พื้นที่ก็คือสพโคกลอยที่อำเภอตะกัวทุ่ง
บอกว่าลูกสาวถูกคนในหมู่บ้านผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมารุมข่มขืน
ถ้านับเป็นคนนี้ก็สี่สิบกว่าคน นับเป็นเวลาก็เกือบปีนะครับ
คดีไม่คืบหน้าแต่แม่มีหลักฐานเพิ่ม
เคยแจ้งข้อหาไปแล้วสามคนแต่แม่มีหลักฐานเพิ่มว่ามันสี่สิบกว่าคน
แต่ว่าคนในหมู่บ้านเขาก็ไม่สบายใจ
เพราะเป็นข่าวดังขึ้นมาแบบนี้โอ้โหหมู่บ้านเขาจะเสื่อมเสียไปหมด
วันนี้ทางผู้ว่าต้องเรียกประชุมนะครับแล้วตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบข้อเท็จจริง
โดยนายพักขพงศ์ธวิพัฒน์ผู้ราชการจังหวัดพังงา
ได้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง
กรณีแม่ของเด็กสาววัยสิบห้าปีนำหลักฐานมาแจ้งความเพิ่มเติม
กับพนักงานสอบสวนสพโคกลอยจังหวัดพังงา
บอกว่ามีพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่าลูกสาวถูกผู้ชายในหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่
กระทำชำราวมาข่มขืนมากกว่าที่เคยแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้สามคน
แต่ความจริงแล้วลูกสาวบอกว่าถูกชายร่วมสี่สิบคนข่มขืนกระทำชำราวมานานนับปี
ราชการจังหวัดพังงาบอกว่าขณะนี้ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ส่วนผู้เสียหายก็คือครอบครัวของน้องเนี่ย
ทางกระทรวงยุติธรรมส่งเจ้าหน้าที่มามาดูแลพาออกจากพื้นที่ไปก่อน
เพื่อความปลอดภัยของครอบครัว
ขณะที่ชาวบ้านในหมู่บ้านครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็รวมตัวกันเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐ
ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้น
เนื่องจากข่าวที่ออกมาทำให้หมู่บ้านได้รับความเสื่อมเสีย
โดยทางคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงบอกว่าจะเร่งดำเนินการสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด
แล้วชี้แจงความจริงให้ทราบ
ยืนยันว่าจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
ทั้งฝ่ายครอบครัวของเด็กแล้วก็ฝ่ายชาวบ้านที่ถูกกล่าวหาพาดพิงด้วย
เราต้องตรวจสอบให้ได้ข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนนะครับ
เนื่องจากข่าวสารที่เผยแพร่ออกไป
หรือบรรดาพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ที่เกรงว่าจะได้รับความกระทบนะครับ

เราก็ต้องต้องทราบข้อมูลก่อนนะครับว่าข่าวสารที่ปรากฏออกไปเนี่ยเป็นอย่างไรกันแน่
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางทีมงานนะครับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับก็จะได้มีการประชุม
ในส่วนเรื่องของการดูแลนะครับทั้งทางด้านครอบครัวและผู้เสียหายเองเนี่ย
ทางจังหวัดก็ได้ดำเนินการแล้วก็ติดตามเร่งรัดมาโดยตลอด
ส่วนประเด็นที่มีกระแสข่าวเนี่ยนะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยที่คดียืดเยื้อแล้วก็ช้ามาก
อาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพล
พลตำรวจตรีบุญทวีโตรักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา
ยืนยันบอกว่าคดีไม่มีความล่าช้าเพราะเร่งรัดการทำงานเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดค่ะ
แต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยก็เป็นเด็กการสอบสวนจึงต้องมีหลายฝ่ายที่ร่วมกันทำงาน
ยืนยันว่าจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งกระแสข่าวที่มีตามมาก็คือกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการใช้ยาเสพติดก่อนที่จะพากันรุมโทรม
ซึ่งเรื่องนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ง แต่ก็รับประกันได้ว่าผู้ก่อเหตุต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะครับ
คุณแม่บอกว่า เห็นความผิดปกติของลูกสาวนะคุณจุธารัฐ
ใช่ค่ะ คือลูกสาวเนี่ยจะอยู่บ้านกับน้องชายวัยเจ็ดขวบ ครอบครัวนี้มีกันสี่คนคือพ่อแม่ลูกสาวและลูกชาย ค่ะ อืม ใช่
กรีดยางนี่ไปตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ตระเวนกรีดไปเรื่อยไปสองสามหมู่บ้านนะครับ
หลังมาเห็นความผิดปกติของลูกสาวถามอยู่นาน
ลูกสาวถึงเพิ่งยอมรับสารภาพว่า
ถูกคนในหมู่บ้านเนี่ยข่มขืน

ข่มขืนแล้วก็พามาข่มขืนเวียนมาเวียนมาข่มขู่ทุกอย่าง

ตั้งแต่พฤษภาคมปี๕๙ถึงตุลาคมปี๕๙

ใช่แม่ถึงพาไปแจ้งความ
เรื่องต้นแจ้งความไว้สามคนตอนนี้มีหลักฐานเพิ่ม
มาแจ้งความเพิ่มว่าร่วมสี่สิบคน
ล่าสุดครับทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่
หมู่บ้านที่เกิดเหตุไปพูดคุยกับชาวบ้าน
พูดคุยกับผู้นำชุมชนไปหาข้อมูลเบื้องต้น
ไปสอบถามความคิดเห็นจากชาวบ้าน
แล้วก็จะให้ทางตำรวจเร่งทำสำนวนคดี
อย่างรอบครอบรัดกลุ่มและให้ความเป็นธรรม
กับทุกคนให้มากที่สุด ผมเชื่อว่าทุกคน
มีสิ่งที่ต้องรู้สึกคิดอยู่ในใจว่า
เออมันจริงเหรอมันจะมีคนคนหนึ่งที่ถูกคน
ทั้งหมู่บ้านสี่สิบคนรุมข่มขืนได้ขนาดนี้
แล้วนานขนาดนี้เหรอแล้วคนรู้จักกันแท้เนี่ย
ทำไมถึงในสี่สิบคนนั้นไม่มีใครห้ามใคร
กลายเป็นตามกันไปอย่างนั้นเหรอคะ?
แต่ว่ามันต้องฟังจากมุมมองของของคนที่เขาเป็น
คนที่เขาถูกกระทำค่ะอย่างคนเป็นแม่เนี่ย

ว่าเขาจะมาโกหกทำไม ถึงกับเปิดใจแบบทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แล้วลูกสาวก็รู้จักหมดกับผู้ที่ก่อเหตุ
ตัวคุณพ่อคุณแม่ก็รู้จักกันหมด
หน้าค่าตารู้จักพูดคุยสนิทกันด้วยซ้ำเนี่ยนะคะ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วตัวเองก็ไม่เห็นจำเป็นต้องสร้างเรื่องขึ้นมาทำไม

ไปฟังเสียงคุณแม่กันเลยค่ะ ขออนุญาตถามไหมคะ คือตอนนี้มันมีกระแสสังคมบอกว่าเป็นการกุข่าวหรือเปล่า อะไรมันจะมากถึง สี่สิบ คน โดยคนในหมู่บ้านเองที่กำลังจะพยายามจะบอกว่ามันไม่ใช่ข้อที่จริงอะ คือแม่ กับน้องโกหก อะ แม่อยากจะอธิบายตรงนี้ยังไง อืม อืม อืม อืม แล้วเราจะไปโกหกทำไมเราหา
เช้ากินค่ำคนตั้งเยอะคนเหมือนกันเราก็อยากมีอิสระเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าเขาไม่มาทำเราเราไม่ทำเขา
แต่อันนี้อยู่ดีๆเด็กอนาคตลูกสาวน่ะ
เรียนหนังสือไม่เที่ยวไม่เกไม่อะไรสักอย่าง

ความเสียหายตกอยู่ที่อยู่ที่ลูกสาวทั้งนั้น

งั้นก็เล่าต่อกันไปสองสามหมู่บ้าน
แม่ยังฝากความหวังไว้กับกระบวนการยุติธรรม ฝาก

แค่อยากได้ความยุติธรรมคืนมา

เราหาเช้ากินค่ำไม่เคยทำร้ายใคร
มีใครมาเราช่วยเหลือทั้งเราไม่มี
เพื่อนบอกเราไม่มีตังค์ซื้อข้าวสารนะก็ให้
แต่ว่ามาณตอนนี้ทำไมถึงทำเราถึงขนาดนี้
ให้เห็นว่าในสี่สิบคนเนี่ยเรา ทางเด็กเนี่ยรู้จัก

ในคืนที่ว่ามีคนมากระทำน้อง
ทุกคืนน้องจะมีคนรู้จักอยู่ในนั้น

คือน้องเห็นน้องก็จะชี้บอกว่าคือคนคนนี้ที่ทำน้อง

จำหน้าได้บอกชื่อไม่ได้แต่บอกคนได้
แต่แม่คนเหล่านั้นคือ มาสนิทกับพ่อแม่ทั้งนั้น

ส่วนใหญ่อาชีพอะไรนะพอน้องก็พอบอก

แต่ทุกครั้งที่กระทำคือจะให้น้องเสพยาก่อน
ผู้คนเหล่านั้นก็ไม่เคยซ้ำหน้ากันเลย

แต่มีบางส่วนที่ไม่รู้จัก

เสร็จแล้วก็น้องบอกว่า
จับเขาเหมือนสัตว์เลยเขาบอกอย่างนั้น

น้องเคยบอกไหมครับว่าทำไมน้องไม่ไม่

เขาถ้าหากไปถ้ามึงร้องเนี่ย
กูจะบอกว่ามึงอะพ่อมึงอะทำเสร็จแล้ว เหมือนผักอะไรก็เขาจะทำร้ายหมดเสร็จแล้วเขาไอ้นั่นน่ะหนึ่งในคนร้ายอะมีเป็นเจ้าของสวนที่เราปลูกผักไง เราเห็นเขาให้เราปลูก

แต่พอมาถึงณตอนนี้

เขากลับมาทำลูกเราทั้งเห็นอยู่ว่าเราลำบาก
ตอนนี้ก็นอนภาวะทุกคืนแล้วหลังจากมีโทรศัพท์เข้ามา

อยู่กับน้องตลอดเวลาแล้วก็บอกน้องว่าไม่ต้องกลัว
เราจะไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน
ที่คุณแม่เล่าให้ฟังเนี่ยมันมีอยู่สองสาเหตุหลักด้วย
ที่น้องไม่ได้บอกความจริงที่คุณแม่บอกนะ
ก็คือหนึ่งคือถูกข่มขู่ว่าถ้าบอกความจริง
เดี๋ยวก็จะโยนบาปนี้ให้กับ พ่อ พ่อตัว
แต่ว่าพ่อเนี่ยเป็นพ่อพ่อใหม่พ่อเลี้ยง
นะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นลูกติดแม่
แต่ว่าพ่อเนี่ยมีลูกก็คือน้องชายเจ็ดขวบที่อยู่ด้วยกัน
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
ผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยเป็นคนที่ ให้ที่ทำกินอยู่นั่นแหละ
น้องก็กลัวว่าถ้าบอกมาเดี๋ยวครอบครัวจะเดือดร้อน

แต่ว่าที่สุดแล้วก็ต้องรอฟังการสืบสวนสอบสวน